ตรังนะคะมีครอบครัวหนึ่งเข้าไปแจ้งความบอกว่า
คนในครอบครัวเป็นผู้ชายหายตัวไปรวมทั้งหมดสิบเอ็ดวันแล้ว
ตำรวจก็พยายามออกตามหาสุดท้ายไปพบว่าเป็นศพ
อยู่ที่บริเวณหน้าผาน้ำตกแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองตรังนะคะ
จุดที่พบศพอยู่บริเวณน้ำตกโตนปลิว
อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะอยู่ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับพัทธลุงนะคะ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าลึกประมาณ สอง กิโลเมตร

บริเวณพงหญ้าไปพบร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
หงายเสียชีวิตอยู่ในสภาพเปลือยกาย
สภาพศพตอนที่ไปเจอเน่าเปื่อยแล้ว
ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
มีหนอนไต่เต็มตัวด้วยนะคะ
คาดว่าจะเสียชีวิตไม่น้อยกว่าสามขออภัยค่ะ

ทราบชื่อคือนายอันนบพุทธนวล
หรือว่าตุ๊ตู่อายุห้าสิบเจ็ดปี
บ้านอยู่ตำบลท่าพญาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ตรวจสอบไม่พบทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่าใด

จากการสอบสวนนางเอ็นดูลีสุรพงศ์

ให้การบอกผู้เสียชีวิตไม่มีอาชีพ

ได้รับการรักษาและรับประทานยามากว่า สิบ ปีแล้ว

ที่ถูกหวยเนี่ยเพราะบอกว่า
ผู้เป็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเข้าฝันนะคะ

ไปบอกเพื่อนบ้านตัวเองก็ถูกหวยไปด้วย
เพื่อนบ้านในพื้นที่ก็ถูกหวยไปด้วย
ต่อมาค่ะช่วงบ่าย ยี่สิบสอง มีนาคม

ทางญาติก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพย่านตาขาวนะคะ
จนมีคนมาพบรถจักรยานยนต์

ในสภาพไม่ล็อกกุญแจที่บริเวณคอ
มีหมวกกันน็อกตั้งอยู่บนรถด้วย

ปูพรมออกค้นหานานกว่าสี่ชั่วโมง

จากการชนสูตรพลิกศพไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างละเอียด

เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกฆาตกรรม
นำศพส่งไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินสงขลา
เพื่อผ่าชันสูตรต่อไป

ตำรวจคาดว่าอาจจะถูกล่อลวงมาฆ่า
ชิงทรัพย์หรือมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนสาวก่อนสิ้นใจตาย
เจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนสอบสวน
เพื่อตามหาเพื่อนสาวที่มาด้วยกัน
และเค้นสอบปากคำหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ